นโยบายของพักการเมืองต่างในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้
ก็มีความหลากหลายแล้วก็ชูนโยบายในการแก้ไขปัญหาของประเทศหลายด้านนะครับ
ซึ่งนโยบายด้านกีฬานั้นก็ถือว่าสำคัญไม่แพ้กับการพัฒนาประเทศในด้านอื่นเช่นกัน

เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง สองพัน
หลายพักต่างเร่งหาเสียงเพื่อทำคะแนนโดยชูนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง
ซึ่งบางพักก็มีการเสริมนโยบายด้านกีฬาสำหรับสร้างอาชีพสร้างรายได้
เริ่มจากพักชาติไทยพัฒนาที่เป็นเจ้ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามาตั้งแต่ปี สองพัน
นำโดยกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพรรค วราวุฒิศิลปะอาชาประธานสโมสรสุพรรณบุรี เอฟซี
ซึ่งถือว่าเป็นคนกีฬาอย่างแท้จริง
นำนโยบาย สามสิบ นาทีรักษาทุกโรค เน้นให้ประชาชนออกกำลังกายเป็นเวลา สามสิบ นาที
เพื่อป้องกันปัญหาสุขภาพนำผู้ฝึกกีฬาประจำตำบลกลับมาอีกครั้ง
ให้ชุมชนมีสวนสุขภาพการออกกำลังกายและชูกีฬาสองมิติ
กีฬาเพื่อความเป็นเลิศกับกีฬาเพื่อพัฒนา
การพัฒนาเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่เด็ก
เริ่มตั้งแต่เพื่อหาเฟ้นหานักกีฬาของเราเองเนี่ย
ดังนั้นเนี่ยการส่งเสริมอกลประจำตำบลอะไรพวกนี้

มันจะช่วยสร้างคนรุ่นใหม่ที่สนใจเรื่องกีฬา
แล้วจะได้ส่งไม้กันได้ครับเป็นเป็นหลักการครับ
ขณะที่พักภูมิใจไทยตั้งใจที่จะ
ผลักดันกีฬาต่างให้เป็นกีฬาอาชีพ
เพียงแต่สนับสนุนตัวนักกีฬา
แต่บุคลากรกีฬาต้องหารายได้เพื่อปากท้อง
แก้ไขข้อกฎหมายข้อจำกัดปัญหาอุปสรรค
อย่างเช่นกีฬาเป็นเลิศในการแข่งขันชกมวย

นำกลับมาพูดคุยหาทางออกสนับสนุนให้มีความปลอดภัย
อีกทั้งพัฒนากีฬาอีสปอร์ตให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น

ทางพรรคเองเราก็มีความตั้งใจ
แล้วก็มีบุคลากรที่ทำถึงเกี่ยวกับเรื่องของ อีสปอร์ต

ก็คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกใหม่

ที่สามารถที่จะทำให้คนที่เข้ามาอยู่ในแวดวงกีฬาอีสปอร์ต
สามารถที่จะใช้กีฬานะครับเป็นเครื่องมือ

ให้กับเขาอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตด้วย

โดยการนำของในวันมุธมัธนอมธา
ถือเป็นพักแรกที่นำนโยบายกีฬา

ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้

อกจากนี้ยังมีนโยบายเชื่อมระหว่างภาครัฐและเอกชน
สนับสนุนการสร้างศูนย์ฝึกกีฬา
อีกทั้งสนับสนุนสมาคมกีฬาให้มีอาวุธครบมือ
เพื่อให้แต่ละสมาคมกีฬาสร้างนักกีฬา
ขึ้นมาสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติ
อกจากนี้ยังสนับสนุนการเป็นเจ้าภาพกีฬา

เพื่อให้ประเทศไทยเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ

อันนี้มันจะมันมันมันเป็นก้าวแรกที่เราสร้าง

เรากำลังหวังว่านักกีฬาจะไปได้เหรียญทองโอลิมปิก
จะได้ไป แข่งขันระดับนานาชาติอะไรต่าง
แต่ว่าพื้นฐานเรายังไม่แน่นพอเลย

โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานด้านกีฬา

การลงทุนภาครัฐในเรื่องนี้น้อยมาก
เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าพรรคประชาชาติ
เราได้เข้าไปขับเคลื่อนเนี่ยเราจะทำเรื่องพวกนี้
ประเทศเยอรมันที่เจริญมากๆอย่างเงี้ย
เขาก็ใช้กีฬาพัฒนาชาติ
โดยเฉพาะ ประเทศเยอรมันกับญี่ปุ่นเนี่ย
ประเทศแพ้สงครามอย่างย่อยยับเลยเนี่ย
เขาสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเลย

ได้รับการพัฒนาในเรื่องของกีฬาอย่างมากเลย
นโยบายทางด้านกีฬานับเป็นความสำคัญอย่างหนึ่ง

ไม่แพ้กับด้านอื่นในการพัฒนาชาติบ้านเมือง
มีนาคมนี้อนาคตประเทศไทยจะเป็นอย่างไร

ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน